แน่นอนเราก็ตามอีกข่าวซึ่งเป็นข่าวใหญ่

ไอ้กิ๊ก กิ๊กกิโลสิบ กิ๊กกิโลสิบ
กิโลสิบคือกมสิบสัตหีบ
เพราะเป็นคดีใหญ่นะครับเรามาตามข่าวนี้กัน

นางสาวรัตนาอายุสามสิบสองปี
สาวบาเบียหน้าตาดีนะครับ
บอกว่าถูกแทงหลายจุดนะคุณนะ
ใบหน้าต้นคอหลังกกหูหัวไหล่เป็นแผลเวอะหวะ
แล้วก็หมกศพไว้ที่อพาร์ทเมนต์กลางเมืองพัทยา
ตำรวจมาพบศพเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม
ตำรวจสืบทราบนะฮะว่าผู้ก่อเหตุคือนายวัชรพลอันสงคราม
หรือว่ากิ๊กฉายาก็คือกิ๊กกิโลสิบแห่งสัตหีบ
และตำรวจได้ออกไล่ล่าอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
ล่าสุดเมื่อวานตอนเย็นตำรวจสืบสวนภูทรจังหวัดชนบุรี
ร่วมกับชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคสี่
เข้าจับกลุ่มกิ๊ก ได้ที่ภาคอีสานคุณ
เพราะว่านายกิ๊กหรือว่ากิ๊กกิโลสิบเนี่ยฮะ
ตำรวจไปพบสัญญาณโทรศัพท์ในพื้นที่จังหวัดกรสินก่อน
ในช่วงเช้าเมื่อวานแล้วก็มาพบสัญญาณโทรศัพท์ของเขาอีกครั้ง
ในพื้นที่จังหวัดสกลนครในช่วงเย็น

สามารถจับกลุ่มได้ในเพลิงสังกษีกลางทุ่งนา
ภายในหมู่บ้านกุฎบากที่อำเภอกุฎบาก
จังหวัดสกลนครนี่ตอนเข้าไปจับกลุ่มนะครับ
มันเป็นเขตรอยต่อจังหวัดกรสินกับสกลนคร
ขณะจับกลุ่มเจ้าหน้าที่ได้แสดงหมายจับ
ทำให้นายกิ๊กมีใส่หน้าเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัด

จะไปขอความช่วยเหลือจากญาตินะครับหลังก่อเหตุมานะฮะ
ตำรวจสพเมืองพัทยาเดินทางไปรับตัว
เค้นสอบที่โรงพักษ์สพเมืองพัทยา
ตอนพาเข้ามาคุณสภาพเขาเป็นไงฮะ
คอตกครับสีหน้าเครียด
แต่ว่าสังเกตมือซ้ายนะมีรอยกระจกบาด
แล้วก็มีรอยถูกกัดที่ง่ามมือ
ตรงนี้แหละเพราะมีการต่อสู้กับฝ่ายหญิง
ถามว่านายกิ๊กสารภาพอะไรบ้าง
รองภูมิกับการสืบสวนสอบสวนของสพเมืองพัทยา

ว่านายกิ๊กอ้างว่าไปทวงหนี้ สามหมื่น บาท

ยังไม่ขอลงรายละเอียดลึกว่าเป็นหนี้สินเกี่ยวกับอะไร
หลังจากนั้นมีปากเสียงทะเลาะกัน
กิ๊กพยายามทวงเงินแต่รัตนาบ่ายเบี่ยงแล้วก็เสียงดัง
ก็เลยใช้มือบีบคอและปิดปากนางสาวรัตนา

เป็นจังหวะยื้อยุดฉุดกระชากกับนางสาวรัตนา
นางสาวรัตนากัดเข้าที่ง่ามมือเขา

ถอยหลังแล้วไปชนกรอบรูปขนาดใหญ่ตกลงมาแตกครับ
หลังจากนั้นนางสาวรัตนาก็คว้าเศษกระจก

นี่แหละฮะจึงเป็นที่มาที่ทำให้มือเขา
ก็มีร่องรอยของการถูกกระจกบาดเนี่ยนะครับ
นายกิ๊กโมโหฮะก็เลยคว้าเศษกระจก

ต้นคอกกหูหัวไหล่เป็นแผลเวอะหวะแบบแทงไม่ยั้งเลย

ก่อนจะหลบหนีไปอยู่กับญาติที่สกลนคร
โดยไม่คิดว่านางสาวรัตนาจะเสียชีวิต
เขาก็ยอมรับว่าเคยมีความสัมพันธ์กับนางสาวรัตนา
แต่ปัจจุบันเพียงไปมาหาสู่กันเท่านั้น
อยากจะขอโทษครอบครัวของคนตาย
ไม่ได้มีเจตนาจะลงมือสังหารฮะ
ครอบครัวครับที่ว่าก็ทำผิดไปครับ เราเราเจตนาที่จะฆ่าเขาไหม ไม่ได้เจตนาครับมันเป็น โมโหครับ มันโมโหครับมันเป็นความโมโหครับ ยืนยันว่าเราไม่ได้เจตนาจะฆ่าเขาหรอก็คือแค่

ก็ดีใจที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มคนร้ายไว้ได้นะครับ
โดยมีการนำศพไปบำเพ็ญกุศล

แล้วก็เตรียมจะชาปนกิจในวันพรุ่งนี้แล้ว
ญาติบอกแบบนี้ว่านางสาวรัตนาตายตาหลับซะที
เพราะจับกลุ่มได้นะครับ
ก็ถือว่าตำรวจคลี่คลายคดีใหญ่ได้แล้วนะฮะ